คุณผู้ชมครับเมื่อตีสองที่ผ่านมามีคนไปเห็นชายหญิงคู่หนึ่งเขาไปเดินอยู่ใต้สะพานพระรามแปดครับ
หลังจากนั้นตกลงไปในแม่น้ำแล้วน้ำมันไหลเชี่ยวไหลแรงจมหายไป
ณจนถึงเวลานี้ยังหาสองคนนี้ไม่เจอ
นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสองที่ผ่านมานะครับ
นะฮะทางด้านของตำรวจสนบวรมงคลพร้อมกับอาสาสมัครร่วมกระตันยูนะฮะ
กู้ภัยโรคกระตันยูรับแจ้งจากพลเมืองดีนะฮะ
ว่ามีชายหญิงคู่หนึ่งครับจมหายไปในแม่น้ำเจ้าพระยาใต้สะพานพระรามแปดก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ในจุดเกิดเหตุมันคือใต้สะพานพระรามแปดนะมีประชาชนจำนวนหนึ่งเขาไปมุงดูอยู่
นะมีนักประดาน้ำทำการแบ่งออกเป็นสองชุดในการค้นหา
งมไปแล้วเนี่ยชั่วโมงครึ่งนะฮะก็ยังไม่เจอทั้งสองคนที่จมน้ำหายไป
ในจุดเกิดเหตุเนี่ยไปเจอกระเป๋าสะพายสีดำวางไว้ที่บริเวณโป๊ะเรือใต้สะพานพระรามแปด
ตรวจสอบมีแต่เสื้อผ้าไม่มีเอกสารใดทั้งสองคนที่ระบุว่าเขาเป็นใครนะครับ
จากการถามคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวคล้ายกับเป็นหญิงอิสลามมุสลิมเนี่ยนะครับ
นั่งอยู่ที่บริเวณสวนสาธารณะใต้สะพานพระรามแปด
จากนั้นเดินไปที่โป๊ะเรือแล้วมีผู้ชายอีกคนนึงเดินตามไป
พอหันไปมองอีกทีอ้าวสองคนตกลงไปในแม่น้ำแล้ว
แล้วก็มีการร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ
ทำให้คนที่อยู่ในบริเวณนั้นพากันปลาขวดพลาสติกก็หวังใจว่าจะลอยน้ำได้
ให้เขาจับประคองตัวเข้ามาแล้วก็โทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งกู้ภัยมาช่วย
แต่มันไม่ทันคุณผู้ชมทั้งสองคนจมหายไปต่อหน้าต่อตา
เพราะกระแสน้ำไหลแรงแล้วมันก็มืดเพราะตีสองนะครับ
นะฮะนักประดาน้ำชื่อว่าคุณนัทธวินจันโอภาษ
อุปสรรคในการค้นหาคือกระแสน้ำไหลแรงมาก
ส่งผลให้พัดร่างผู้สูญหายสองคนไปไกลกว่าจุดที่เขาค้นหา
แล้วจุดที่ตกลงไปเวลาที่ตกลงไปมันก็มืด
จุดนี้น้ำแรงกว่านะครับเป็นอุปสรรคอย่างมาก
เมืองต้นเนี่ยยุติการค้นหาไปก่อนเพราะว่ากระแสน้ำไหลแรงมาก
เป็นอุปสรรคต่อการค้นหานะยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า
เขา ถูกพัดไปตรงไหนอย่างไรนะยังหาไม่เจอ
แล้วก็ยังไม่ทราบว่าการตกลงไปทั้งสองคนเขาต้องตั้งใจกระโดดไป
หรือเป็นการพลัดตกลงไปเองยังไม่สามารถระบุได้
เดี๋ยวเช้าวันนี้ฟ้าสางคงจะปฏิบัติการค้นหากันต่อนะครับ